ไปที่ฉะเชิงเทราเย็นๆเมื่อวานนี้คุณผู้ชมฮะ

ลุงคนนี้โอ้โหดื่มมาเต็มเอี๊ยดเลย

มีรถบัสมาตรงเลนหลักเลยนะ

ลุงคนนี้ขี่ไปเบียดทีนึง

ปรากฏลุงจะขึ้นมอเตอร์ไซค์

โอ้โหโดนลากไปกับถนนเลย

เนี่ยแล้วก็ไปเบียดกับรถบัสคันนั้นอะ

เป็นกล้องวงจรปิดจากหน้าร้าน วี พี นาฬิกาและร้านพีระแอร์ครับ
ริมถนนจรัญญานนท์อำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทรา
ลุงคนที่ขี่มอเตอร์ไซค์ที่เมาอะนะชื่อลุงประเสริฐอายุห้าสิบแปดปีแหม
แกเพิ่งจะดื่มเบียร์มาเต็มที่เลยแล้วก็ไปเจอกับรถบัสมาทางตรง
พอดีลุงประเสริฐหักหลบไปเฉียวชนกระบะครับจอดอยู่ข้างทางแกก็ล้มลงไป
เจ้าของกระบะเนี่ยวิ่งข้ามถนนมานะวิ่งข้ามมาเลยจากอีกฝั่งนึงเนี่ย
เข้ามาดูมาดูลุงด้วยนะลุงประเสริฐเอ้ยลุงเป็นอะไรหรือเปล่า
แล้วก็จะไม่เอาเรื่องลุงด้วยเพราะเห็นว่าอ๋อเมาแหละ
แต่โทรเรียกแม่ให้มาดูหน่อยปรากฏลุงประเสริฐก็ยังเมาแออยู่
โมโหขึ้นมาครับไม่รู้โมโหใครทั้งทั้งที่ตัวเองก็ผิดนะ
โมโหโวยวายบอกทำไมไม่เรียกตำรวจล่ะเขาเนี่ยพร้อมจะติดคุกอยู่แล้ว
จากนั้นก็ขี่มอเตอร์ไซค์จะหลบหนีไปครับแล้วก็เป็นดังคลิปที่สองเมื่อสักครู่ที่
เจ้าของกระบะเนี่ยวิ่งไปเกาะรถมอเตอร์ไซค์ของลุงประเสริฐแล้วก็โดนลากไปเลย
ลุงประเสริฐเนี่ยยังขี่เลี้ยวไปชนเก๋งอีกคันนึงด้วยนะ
เจ้าของเก๋งลงมาเอาเรื่องครับ พาตัวลุงประเสริฐเนี่ยมาคุยกันหน่อยมาคุยกันหน่อย ค่ะ
คุยได้เหรอ เออ ไม่รู้เรื่องคุณน้ำแข็งจะรู้เรื่องอะไรล่ะ
ก็ลุงประเสริฐก็ซัดไปเยอะเลยเมาแอเลยต้องโทรแจ้งประกันครับค่ะ
แล้วก็ตำรวจโรงพักบางประกงให้มาคุยแทนหน่อย
พอลุงเจอตำรวจลุงทำยังไงไปดูกันหน่อย
น้าจะน้าน้าจะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวน้าจะหนีทำไม เออ เออน้าจะหนีทำไม เออ ไม่นานหนี ที่แรกอะ
ผมไม่เขาบอกต้องโทรหาแม่ เราก็คุยกันได้สองคนอะ เออ ไม่ก็โทรหาแม่เขาไม่เป็นไร โอ้ผมไม่เข้าใจไง ไม่ไม่จะเข้าใจไม่

ขับรถไปเขาก็ตามรถกระชากรถผม เขาบอกกระชากรถผมล้ม แล้วลุงหนีอะ กำลังมา
ไม่กลัวอายุเยอะแล้วติดคุกแล้วนี่อะไรคะที่มาของคำว่าไหว้ย่อเหรอ
ไหว้ย่อก้ม กราบ ตำรวจเลย เออแล้วก็บอกว่าเอ้าก็ทำไมไม่คุยกันสองคนจะไปโทรเรียก ก้มกราบ เลยล่ะ เออ
แม่ทำไม โอ้โหลุงประเสริฐสุดท้ายแล้วเนี่ยตำรวจพาลุงประเสริฐไปตรวจแอลกอฮอล์ ค่ะ
และดำเนินคดีครับลุงประเสริฐเนี่ยบอกกับ
ข่าวว่าถ้าเจ้าของรถกระบะโทรเรียกตำรวจมาแต่ที